ซื่อตรงนั้นคงไม่พอให้รัก
สิ่งที่ตระหนัก
คนรักจะต้องหล่อรวย

เล็กน้อยนะฮะคุณตั้มนี่
มีความสามารถในการร้องเพลง
ร้องเพลงของใครก็เป็นคนนั้นเลยนะครับ

คุณภรรยาล่ะคะเราฟังเนี่ย
เราเป็นคนเชียร์น่ะเรา
เกร็งขนาดนี้เลยคุณภรรยาเกร็งขนาดไหนอะ

ใจมันเต้นเนอะ

หวาดเสียวเนอะปกติ

แต่อันนี้เป็นการร้องเพลงที่รู้สึก
เราระวังระวังก็คิดดูสิฮะเพลงนี้หกหมื่น

ครับผมนะฮะก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้นะครับขอให้โชคดีนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับ
เพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท
คุณตั้มร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้
เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาทคุณตั้ม

ร้องผิดนะครับร้องผิดตรงนี้นะครับคุณตั้ม
ซึ่งถ้าไปร้องที่อื่นไม่มีผลกับการแข่งขัน
แต่ว่าอันนี้มันเป็นกติกาของเรานะครับ
ความหมายอาจจะคล้ายคลึงแต่ว่าคำว่าถึงกับคำว่าจึงมันเป็นคนละคำกัน

ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ค่ะนะคะ

แต่ก็ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่านะครับคุณต้า

คุณตั้มนักสู้ชีวิตของเรารับเงินจากรายการของเราไปทุนสู้ชีวิตนะครับ

ก็ยังมีเงินไปจุนเจือ ก้อนหนึ่ง
ครับ ก็สู้อยู่เสมออยู่แล้วค่ะเป็นหัวหน้าครอบครัวที่น่ารักและเข้มแข็งบนเวทีของเราก็มาสู้
กลับไปเป๊กก็มั่นใจว่าพี่ตั้มก็จะสู้อย่างเต็มที่อยู่เสมอเหมือนที่เคย

ภูมิใจครับภูมิใจในอาชีพนี้รักอาชีพนี้ครับ
ลูกผมก็ภูมิใจ สิ่งที่พ่อทำทุกวันนี้พ่อทำเพื่อพวกหนูหนูจงภูมิใจครับ
ลูกผมจะพูดตลอดว่าพ่อลีโอพ่อมีตังค์เป็นสับปะเลอพูดกับเพื่อนเขา

ใช่ครับ ไม่มีเหมือนคนอื่นเขามันก็ต้องทำทำแบบนี้
พี่อยากบอกตั๊กว่าพี่รักตั๊กมากนะ ถึงจะป่วยถึงจะไม่ค่อยแข็งแรงก็จะดูแลเธอตลอดไป ค่ะ
วันนี้รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวของคุณตั้มนะครับนักสู้ชีวิตของเรา
วันนี้ก็ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้วนะครับ
นักสู้ชีวิตคนต่อไปรอพบอยู่แล้วแต่ว่าคงต้องเป็นคราวหน้านะครับ
วันนี้เวลาของเราหมดแล้วก็กลับมาพบกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตได้ใหม่ครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันครับ
จบจากรายการของเราค่ะดูกันต่อเลยค่ะเกมต่อชีวิตค่ะ
ครับผมจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับคุณผู้ชมรักษาสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับถึงวันนี้ผมจะร้องผิดนะครับแต่ผมก็จะสู้ต่อไปครับเพื่อครอบครัวของผมนะครับ
ยังไงตอนนี้ผมก็ได้เงินทุนมาแล้ว สองหมื่น ครับผมจะไปสู้ชีวิตกับครอบครัวผมต่อไปครับขอบคุณมากครับ

อายุ แปดสิบแปด ปี อยากจะอยู่ไปนานๆ อยู่อีกสัก สิบ ปีค่ะ
สมัยสาวๆนะคะยายเป็นนักร้องตอนนั้นรายได้ก็ดีพวงมาลัยเล็กเพียบเลย
ชีวิตของยายอยู่กับความเหงามาตลอดชีวิตเลยค่ะ
พ่อตายแม่ก็ตายผัวก็ตายลูกก็หายไป

เอาเพลงช่วยให้มีชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้ค่ะ
ยายมีโรครุมร้าวตามภาษาคนแก่หนึ่ง
โรคหัวใจค่ะโรคเบาหวานก็จะเป็นความดัน
คุณหมอบอกว่าต้องกินยาสะเก็ดเลือด
ที่หนักที่สุดคือปวดหัวเข่ายืนไม่ได้ยืนเดี๋ยวล้ม
ยายอยากได้เงินไปผ่าหัวเข่าสองหมื่นบาทค่ะ
สู้ๆค่ะ ดินเจ้าเอ๋ยก็เคยอยู่ใกล้มา